คุณผู้ชมคะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะ
เขาโพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุเอาไว้ได้นะคะ
เป็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่คุณลุงคุณป้าสองสามีภรรยาเขาขี่มาด้วยกัน
แล้วเขาก็จอดข้างทางเพื่อลงไปเก็บขวดที่ริมถนน
ปรากฏว่ามีรถกระบะพุ่งมาแล้วก็ชนชนแล้วก็หนีไป
แล้วคุณป้าเนี่ยถูกชนแล้วก็ถูกทับร่างซ้ำจนเสียชีวิตเดี๋ยวไปดูภาพกันนะคะ
คือที่แรกป้าเนี่ยแค่บาดเจ็บ แต่ตอนมันจะหนีเนี่ยมันทับเลย
ใช่ นี่คือบริเวณชายหาดแสงจันทร์ปากซอย สิบห้า เขตเทศบาลตำบลเนินพระจังหวัดระยองค่ะ
นางกำทรขวัญม่วงอายุหกสิบปีเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
เพราะว่ากระบะคันนี้เหยียบทับซ้ำเข้าไปแล้วก็หนีไป
คนโพสต์บอกว่าไอ้รถคันนี้ชนแล้วหนีค่ะ
คุณลุงคุณป้าขี่สำล้อเก็บขวดขาย
มาถึงที่เกิดเหตุคุณลุงจอดเปิดไฟเลี้ยวลงไปเก็บขวด
อยู่บนรถเพราะเจ็บขาเดินไม่ไหว
รถคันนี้มันวิ่งมาชนก่อนครั้งแรกป้าตกจากรถ
มันจอดไม่ลงมาดูแล้วก็ชนซ้ำครั้งที่สองคือทับร่างคุณป้าเลยอะค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะเราส่งติไปนะคะ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุข จุดที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะยังมีเศษซากขวดแตกระจายอยู่
แล้วก็ไปคุยเรื่องนี้กับนายสมทรงขวัญม่วงอายุหกสิบห้าปี
ก็คือคุณลุงอะนะคะเมื่อกลางดึกคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
ตัวคุณลุงเองกับคุณป้าสองสามีพระยา
เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปตระเวนเก็บของเก่า
เก็บขวดเบียร์ริมหาดจังหวัดระยอง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุคุณลุงสมทรงเล่าให้ฟังว่า
เห็นว่ามีขวดทิ้งเอาไว้เยอะอะค่ะ
เปิดไฟเลี้ยวจอดข้างทางเดินลงไปเก็บขวด
คุณป้าที่เป็นภรรยานั่งอยู่ที่พ่วงข้างนะคะ
ตอนที่เดินไปเก็บขวดได้ยินเสียงรถเร่งเครื่อง
ภรรยาของคุณลุงกระเด็นตกไปนั่งอยู่ที่พื้น
คุณลุงก็รีบวิ่งไปดูภรรยาเอาไฟฉายส่องไปที่รถกระบะ
แต่ปรากฏว่ารถกระบะตอนแรกจอดนะคะ
ชนเสร็จแล้วจอดอยู่สุดท้ายพุ่งชนซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ตัวคุณลุงกับคุณป้าก็กระโดดหลบ รถกระบะพุ่งชนคุณป้าค่ะ
แล้วก็เหยียบทับร่างไปเลยแล้วก็หนีไปเลย
ไม่หยุดไม่ดูไม่มาช่วยคุณลุงบอกว่าคุณป้าที่เป็นภรรยาเนี่ยนะคะ
หายใจรวยรินจนคนที่เขาอยู่แถวนั้นมาช่วยมาเรียกกู้ภัย
แต่สุดท้ายภรรยาของคุณลุงก็เสียชีวิต
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณลุงบอกว่าทำไมรถกระบะถึงมาชน
คุณลุงก็เปิดสัญญาณไฟกระพริบเอาไว้แล้วจุดที่เกิดเหตุก็มีไฟส่องสว่าง
ไม่ได้มืดอะไรคนขับกระบะเมาหรือเปล่า
ทำไมชนแล้วไม่ลงมาดูอยากจะให้ตำรวจตามตัวคนขับรถกระบะคันนี้
มารับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
คืออาการนี้ผมไม่ไม่ยกโทษให้เลยครับเพราะว่าเมาแล้วครับแล้วรถชนแล้วแล้วรถจอดแล้วอะฮะ หยุดอยู่กับที่แล้วนะ ก่อนที่ว่าจะเหยียบ
แฟนผมน่ะรถอยู่กับที่แล้ว แล้ว พยายามเร่งเครื่องที่ว่าจะหักพวงมาลัยล้อรถน่ะผมเห็นเลยว่าหักพวงมาลัยมาหาผมอะถึงผมต้องโดดหนีอะ คือตัวนี้มันพยายามจะฆ่าให้ได้นะครับ ตอนแรกเราคิดว่าเขาจะหยุดลงจากรถมาไหมครับ

ถ้าหยุดมาตอนนั้นผมไม่คิดอะไรเลย
ทีนี้ผมคิดว่าเออ
ถ้าเขาหยุดมาเขาไม่รับผิดชอบอะไรเราก็
เราก็ไม่ว่าแต่ว่าเราจะขอดูทะเบียนเขาหน่อย
เดี๋ยวเผื่อเขาจะหักหลบหนี

เขาก็หักหลบได้ฮะเพราะรถเขาจอดนะ

เขาชนอย่างนี้แม่เราเสียแล้ว

ก็คือว่ามันเรียกสิ่งอะไรกลับคืนมาไม่ได้

แล้วพอน้องเขาแชร์ให้
แชร์แล้วช่วยกันแชร์ต่อทีนี้
เขาก็พูดกันมาว่าอุ้ยมันโหดนะ

แต่ว่ากลับมาขับรถจะชนอีก

สิ่งที่คุณทำไม่ใช่คุณหนี
ตอนนี้ตำรวจสพเมืองระยองกำลังไล่ตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างอยู่
ที่คาดว่าคนขับกระบะคันนี้จะหลบหนีไป

นะครับท่านผู้ชมครับก็บอกเจ้าหน้าที่ได้ที่สภ.เมืองจังหวัดระยอง
คือถ้าคุณคือไม่ช่วยเขาแล้วเนี่ยนะ
จะหนีเนี่ยจะหนีไปทางไหนก็แล้ว
แต่แต่นี่ดันหนีด้วยการเหยียบเขาซ้ำ ใช่
จากเขาเจ็บเขาตายเลย นะมันโหดร้ายเกินไปนะครับ ดูสิ